เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซามีหนุ่มอายุยี่สิบสองปีขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้าน
แต่ว่ามีรถบัสเลี้ยวกลับรถตัดหน้านะครับทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งชนด้านข้างเต็มแรง

เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพแล้วก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำบลแสนภูดาตอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วถูกรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชนอย่างจัง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายธีรพงศ์บุญคำอายุ ยี่สิบสอง ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บมีรอยถลอกตามใบหน้า
และมีแผลที่มือขวา รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหาย
อยู่กลางถนน พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เข้าช่วยเหลือ
ก่อนแจ้งกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำ
บนถนนรังสิตนครนายกในพื้นที่ตะบนบางอ้ออำเภอบ้านนา
ฝั่งมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
โดยชายอายุประมาณ สี่สิบ ปีถูกรถทับอาการสาหัส
และมีชายอายุประมาณ สามสิบ ปีอีกหนึ่งคน ได้รับบาดเจ็บขาขวาผิดรูป
หลังเกิดเหตุมีพลเมืองดีขับรถยกผ่านมาจึงรีบใช้เครนยกรถกระบะที่ทับร่างผู้บาดเจ็บออก
ก่อนที่กู้ภัยจะช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ปิดท้ายด้วยคลิปวินาทีที่รถกระบะติดคอกเหล็กพุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้ออย่างจัง
แล้วเสียหลักพลิกคว่ำชนราวสะพานพลเมืองดีช่วยเหลือคนขับออกมาได้
ก่อนที่จะเกิดไฟลุกไหม้ อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นบนถนนมอเตอร์เวย์
ในตะบนพิมพาอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราทำให้นายอนุวัฒน์หินชัยศรีอายุ สามสิบแปด ปี
คนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บสาหัสรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน
เจ้าหน้าที่คาดว่าก่อนเกิดเหตุนายอนุวัฒน์ขับรถกระบะมาด้วยความเร็ว
และพยายามแซงรถบรรทุกแต่ไม่พ้นจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น